ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้มีอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนรถตู้
รับส่งนักเรียนที่สุพรรณบุรีนะฮะฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับ
เป็นสี่แยกวัดใจด้วยเพราะว่ามีสัญญาณไฟแดง
แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดสัญญาณใช้ตอนนั้นเป็นไฟกระพริบกระพริบ
ค่ะ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะมีอยู่หลายมุมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะเพราะว่าในภาพเนี่ย
ไม่ได้มีเสียงนะจะมีแต่ภาพอย่างนี้ แต่นี่จุดหนึ่ง มุมหนึ่งนะครับ ค่ะ
ชนแล้วก็ลากถลายไปตรงนู้นนะฮะ แล้วมีอีกสองมุมนะฮะ
จะมีมุมนี้อยู่นะครับ ฝนตกถนนลื่น เช้าวันนี้นะครับ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เป็นสี่แยกไฟแดงที่ถนนสายอู่ทองด่านช้าง
ในพื้นที่หมู่สามตำบลพลับพลาชัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ก็จะเห็นว่ารถบรรทุกพอพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียนแล้วเนี่ย
ก็ยังลากรถตู้ถลายไปไกลอีกพอสมควรนะครับถนนลื่นด้วยนะครับ
ที่สัญญาณไฟแดงจุดตรงนั้นท่านผู้ชมจะเห็นอยู่จะเห็นไฟกระพริบกระพริบ
นะฮะสีเหลืองเหลืองอยู่นะนะฮะ ตรงนี้นะครับ
คือเวลาที่มีสัญญาณไฟจราจรแต่เขาไม่ได้เปิดไฟเขียวไฟแดงเนี่ย
และเป็นไฟกระพริบแบบนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าใครจะไปยังไงก็ได้
ค่ะพอถึงแยกก็ต้องหยุดก่อนค่ะ ถูกต้องแล้วรถที่มาจากทางโท
ต้องให้รถที่มาจากเส้นทางเอกเนี่ยไปก่อนค่ะนะฮะ
เขาจะมีถนนสายหลักอะไรของเขาอยู่นะครับเอาเป็นว่าทุกฝ่ายก็ต้องหยุดชะลอกันก่อน
ใช่นะฮะไม่อย่างนั้นมันก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นแยกที่แบบโอ้โหลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับท้องที่สพอูทองที่สุพรรณบุรีเนี่ย
หลังได้รับแจ้งเหตุนะฮะทางตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ครับ
บรรทุกเนี่ยบรรทุกข้าวโพดมานะฮะรถพ่วงบรรทุกคันนี้นะครับ
แล้วก็ชนรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับรถตู้รับส่งนักเรียนโชคร้ายมากฮะ
ทุกผู้ชมครับเพราะว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยบาดเจ็บไปหกคนนะครับ
ซึ่งในหกนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่ง อืม
แล้วยังสาหัสอีกหนึ่งนะฮะน้องที่เสียชีวิตเป็นเด็กนักเรียนชายอายุเก้าขวบนะครับ
ชื่อเด็กชายนัทพงศ์นะฮะเรียนอยู่ชั้นปสาม โรงเรียนยอเซฟอุปถัมภ์นะครับ
โอ้โหคือนักเรียนที่มาเนี่ยเขามาจากหลายโรงเรียนโรงเรียนอู่ทองด้วย
โรงเรียนรัฐนาศึกษาด้วยโรงเรียนยอเซฟอุปถัมภ์ด้วยเหมือนกับเขาก็รับมาจากบ้าน
อืมนะแล้วก็ตระเวนส่งตามโรงเรียนในรถตู้มากันเจ็ดคนนะครับ
มีคนขับรถตู้หนึ่งคนที่เหลืออีกหกเป็นเด็กนักเรียนนะครับ
ตำแหน่งต่างเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับตามภาพที่หน้าจอเลยนะฮะ
ก็จะมีเด็กนักเรียนเนี่ยอายุสักห้าหกขวบเนี่ยนะฮะ
ที่นั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ยสองคนซึ่งหนึ่งในสองอาการสาหัสนะฮะ
ส่วนในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งจะมีน้องนัทพงศ์ที่เสียชีวิต
นั่งอยู่ตรงตำแหน่งติดประตู น้องนัทพงศ์อายุเก้าขวบนะครับ ค่ะ
แถวที่สองมีเด็กนักเรียนอีกสองคนนั่งตรงเบาะฝั่งคนขับ
แล้วก็แถวที่สามเป็นแถวสุดท้ายนะครับมีเด็กนักเรียนนั่งอยู่หนึ่งคนนะครับ
รถพ่วงเนี่ยชนเข้าทางด้านข้างประตูนะฮะตรงจุดของน้องนัทพงศ์พอดีนะฮะ
ทำให้น้องเนี่ยศีรษะไปกระแทกกับด้านฝั่งขวาของรถเลยอะนะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับส่วนน้องคนอื่นที่บาดเจ็บนะครับ
มีเด็กชายสุภวัฒน์อายุหกขวบนะครับ คนนี้สาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
กระโหลกศีรษะร้าวเลือดคลั่งในสมองนะครับถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ที่บาดเจ็บเล็กน้อยมีเด็กชายสัมปภาษณ์อายุสิบสามอยู่ชั้นมหนึ่ง
มีเด็กชายพรวีอายุสิบสองอยู่มหนึ่งเหมือนกันนะครับเด็กชายธนดลอายุห้าขวบอยู่อนุบาลสาม
แล้วก็เด็กหญิงวริสราอายุสิบสอง คนนี้นะฮะบาดเจ็บถลอก
หัวแตกนะฮะแล้วยังจุกแน่นหน้าอกอยู่นะครับ มีนายพิชิตชูเพ็งอายุห้าสิบแปดปี
คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับนี่ก็บาดเจ็บศีรษะแตก
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับแต่ว่าก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็ยังพอบอกเล่าเหตุการณ์ได้ คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนบอกว่า
เช้าวันนี้นี่ฮะคนขับรถตู้นะฮะ ต้องขออนุญาตเบลอตรงที่เป็นเลือดไว้หน่อย
ใช่นะศีรษะแตกนะครับบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
รับนักเรียนจากบ้านมาหกคนรับมาจากอำเภอลาวขวัญ
ก็จะไปตะเวนส่งตามโรงเรียนในพื้นที่อำเภออูทองสุพรรณบุรี
ก็เป็นแบบเนี้ยตามปกติทุกเช้า เช้าวันนี้มาถึงแยกไฟแดงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นสัญญาณไฟกระพริบ ก็นึกว่าไฟเสีย
แต่ว่าเขาเนี่ยขับมาในจุดที่เป็นทางเอกเป็นเส้นทางหลักนะครับ
ก็ขับตรงไปไม่นึกว่าจะมีรถบรรทุกเนี่ย
พุ่งเข้ามาชนแล้วพุ่งมาจากทางฝั่งด้านซ้ายถนนคันคลองนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นทางรองนะครับ ก็โชคร้ายมาก
เข้าฝั่งที่น้องนัทพงศ์เขานั่งอยู่พอดีนะครับ
ตอนนี้ก็มีอาการปวดศีรษะอยู่นะฮะศีรษะแตกนะครับ

ส่วนคนขับรถบรรทุกชื่อนายวีรชัยนุษย์นุ่มอายุสามสิบนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาบรรทุกข้าวโพดมาจากนครสวรรค์
จะเอาไปลงที่โกดังที่อู่ทองนะฮะ
นี่นะครับคนขับรถบรรทุกกับภรรยา มาด้วยกันนะครับ ค่ะ
บอกว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกนะ
ไม่เห็นว่ามีรถตู้เนี่ยวิ่งมาจากทางตรงนะครับ
เห็นแต่สัญญาณไฟแดงกระพริบกระพริบก็เลยขับพุ่งออกไป
จังหวะที่พุ่งออกไปก็มีรถตู้นักเรียนเนี่ยผ่านมาพอดี
ก็ชนแล้วก็ลากไปไกลกว่าร้อยเมตร
ภรรยาของคนขับรถบรรทุกเนี่ยบอกว่า
เธอก็นั่งมาด้วยพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ
ก็รีบวิ่งลงมาจากรถมาช่วยคนเจ็บที่อยู่ในรถตู้

เธอให้สัมภาษณ์ไปก็เนี่ยฮะน้ำตาไหลไป
ยกมือขอโทษบอกไม่เจตนาจริง
นะครับเสียใจมากเพราะว่าตอนที่ไปช่วยเนี่ย
เปิดประตูรถตู้ไปเนี่ยคนแรกที่เจอคือ

ตอนนั้นยังอุ้มร่างน้องออกมาตอนนั้นน้องยังพอมีสติอยู่นะ
เธอก็ถามชื่อน้องชื่ออะไรน้องยังบอกชื่อตัวเองได้อยู่
สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ญาณไฟเป็นไฟกระพริบครับแค่เป็นไฟสัญญาณเตือนไม่ใช่ยัง
เป็นไฟแดงไฟเขียวอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็เลยผ่อนคันเร่งแล้วแล้วก็ล็อกหางตัวลูกมาแล้ว เพราะแงะไม่ทิ้งก็คือว่าไม่ทันแล้วครับ
เห็นเห็นข่าวคือถึงหน้ารถแล้วครับค่ะครับก็เลย
ก็น้องก็เจ็บทุกคนครับแล้วก็มีอยู่คนที่ว่า เจ็บหนักหน่อยก็
คือนอนที่เบาะเลยครับ แล้วก็อุ้มออกมาจากรถ ใช่ครับ อุ้มอุ้มออกมา คุณพี่เป็นคนอุ้ม อุ้มน้องที่เสียชีวิต

เพราะว่าเขานอนหงายท้องไปแล้ว

ก็มีพี่เขามาช่วย

เขามาช่วยแล้วก็อุ้มออกมา
ก็คือมาเขย่ามาดูเขา

ก็เลยเขาก็เลยมันอยู่ใกล้ใกล้กับกู้ภัยอะเขาก็เลยไปให้กู้
ภัยมาทันเวลาก็ให้กู้ภัยไปที่โรงพยาบาล
ตกใจครับไม่รู้ทำไงก็คือว่า
ต้องเอาตัวเองลงมาช่วยน้องก่อนนะครับครับ

ว่าอุบัติเหตุจริงผมไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องนี้

ขอโทษค่ะ

ขอโทษ ขออโหสิกรรมทุกอย่างค่ะ ค่ะ เราได้ไปเยี่ยมหรือว่าพูดคุยกับญาติ

มันมีอะไรบอกเราก่อนไหม

ส่วนตัวนะอันนี้อันนี้แล้วแต่คนเชื่อแต่ว่าพี่เองที่ขับรถหรือว่ารวมไปถึงคุณพี่เองอะ
ก่อนที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุมีอะไรบอกเป็นลางไหมมีไหม
ไม่มีนะครับ ค่ะก็
ฝนตกถนนลื่นก็พยายามบอกแฟนว่าค่อยไปค่อยไป
เตือนสติกันตลอด ค่อยนะค่อยนะก็ไม่ได้ไวมากค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวไปดูจุดที่เกิดเหตุที่บอกว่าเป็นแยกไฟกระพริบเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีร่องรอยการเฉียวชนอยู่นี่ค่ะข้างทาง
ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพพระพลาชัยให้ข้อมูลกับเราอะนะคะ
ก็บอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือน้องที่ประสบเหตุเนี่ยนะ
เด็กชายคนที่เสียชีวิตนะคะก็หมดสติ
ถูกเบาะรถตู้บังร่างเอาไว้ ต้องงัดเบาะนะคะ
แล้วก็นำร่างน้องออกมาปั๊มหัวใจค่ะพยายามจะช่วยชีวิต
แต่ชีพจรอ่อนมากก็รีบส่งโรงพยาบาลค่ะ
เมียคนขับอุ้มเด็กไปแล้วออกไปซ่องแล้ว
เขารีบลงมาช่วยเด็กเลยครับอืมแล้วก็อุ้มเด็กลงมา
อุ้มเด็กมาแล้วก็ อีกเด็กอีกคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือติดภายใน
นี่พอผมมาถึงก็ คนหนึ่งประคองเด็ก
แล้วผมก็เข้าไปอีกแถบหนึ่งไปง้างก็บอกออก
จับเอาเด็กออกจากที่เบาะเบาะค้างมันทับเด็กเลย
เบียดก็เลยงัดนั้นออก เด็กที่เสียชีวิตนี่คือหมดสติไปเลย
หมดสติ แบบว่าไม่รู้สึกแล้วอะ ไม่มี ค่ะมีเลือดออก
ไม่มีไม่มีแค่ไม่มี คุณระวีการก็ไปที่บ้านของน้องปลื้มเลยนะคะ
เด็กชายนัทพงศ์วัยเก้าขวบอยู่ที่ตำบลเหล่าขวัญ
อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอำเภอรอยต่อนะคะ
ระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีกับจังหวัดกาญจนบุรี นี่คือน้องปลื้มนะ
น้องปลื้มเก้าขวบนะคะ โอ้หน้าตาน่ารักมาก
คุณแม่เนี่ยยังโอ้โหร้องไห้ตลอดนะคะคุณแม่ราวัล
ทรงจันทร์อายุสี่สิบห้า วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด
ครบเก้าขวบของน้องปลื้มด้วยอะค่ะ คือปกติแล้วเนี่ย
ตอนเย็นหลังเลิกเรียน ก็เตรียมและจะจัดงานวันเกิด
ให้กับน้องปลื้ม ไม่คิดว่าลูกจะมาเสียชีวิตนะคะ
คนขับรถตู้ก็เขาก็ไม่เคยขับรถเร็ว
แม่บอกแบบนี้นะคะที่ผ่านมาเขาก็ขับรถตู้รับส่งนักเรียนดี
ขับดีขับดีเป็นปกติแล้วก็ดูแลเด็กดีด้วย
เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับลูกของใครอีกอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล
ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ด้วยป้องกันในอนาคตไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะ ปกติน้องปลื้มจะเป็นเด็กไม่กินข้าวเช้า แต่เมื่อเช้าลองกินโอวัลตินว่าอยากกินโอวัลตินแม่ ก็เลยชงโอวัลตินให้ก็กินกินหมดแก้วเลย กินหมดเลย แล้วก็ขึ้นรถไป ค่ะ ค่ะ อืมอืม ได้ไปดูใจทันไหมหรือยังไงคะ ไปไม่ทันเลยไม่มีใครทันเลยทางโรงพยาบาลบอกว่า
จะหยุดปั๊มให้ใจน้องหยุดปั๊มแม่ก็บอกหยุดปั๊มไม่ได้นะรอแม่ก่อนให้แม่ถึงก่อนอย่างงี้ แม่ก็ หมอเขาบอกว่าน้องหยุดให้ใจตั้งแต่ตอนที่ ที่ตั้งแต่ที่ที่เกิดเหตุแล้วเยอะมากอะตรงนั้นอะ
บ่อยมากตายก็ไล่ศพมากแต่แม่ไม่คิดว่ามัน จะเป็นลูกแม่
แต่ว่ามันก็เรียกอะไรกลับคืนมาไม่ได้เนอะ ให้จะ ร้อยล้านพันล้านมันก็ไม่
มีแค่ไปเอาเค้กมาอย่างเดียวแล้วก็ทำหมูกระทะกินกัน
เท่านั้นแหละเตรียมข้องหมูกระทะไว้แล้วแต่เค้กยังไม่ได้ไปเอา
ไม่มีมีแต่บอกว่า ให้นากลับมา เออ จะให้นานากลับมา
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าน้องปลื้มเสียชีวิต
ในวันคล้ายวันเกิดตัวเองอายุเก้าขวบนะคะ

มันก็เลยมีภาพเศร้าก็คือญาติญาติเนี่ยเตรียมเค้กวันเกิด

จุดเทียนแต่ต้องไปร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์กันข้างโรงศพอะ

ข้างโรงศพคือไม่มีใครคาดคิด
ว่าจะต้องจัดวันเกิดวันเดียวกับวันที่ต้องจัดงานศพ

แฮปปี้เบิร์ตเดย์แฮปปี้โนโย

แฮปปี้เบิร์ตเดย์โนโย
ปลื้มนี่เป็นลูกคนเดียวนะฮะ

ก็คุณแม่บอกโอ้โห
ลูกคนเดียวนะฮะก็สูญเสียไปซะแล้ว

แล้วภาพแบบนี้คงไม่ต้องบรรยายว่าโศกเศร้ากันขนาดไหน
สำหรับคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดนะคะ

คำถามคือแล้วแบบนี้เนี่ยจะป้องกัน
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในจุดดังกล่าวยังไงกันดี
เพราะแม่ของน้องปลื้มได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเมื่อสักครู่
บอกว่าตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ

คนบาดเจ็บคนเสียชีวิตบ่อยมากจริงนะคะ
จะทำยังไงกันดีไอ้ไฟกระพริบมันกระพริบกี่โมงถึงกี่โมง
คือเรื่องนี้ค่ะนายกอบตพระพลาชัยนายพีรศักดิ์มาสศรีบอกว่า
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ระบบไฟเป็นสัญญาณไฟกระพริบอยู่อะค่ะ
มันจะเป็นสัญญาณไฟกระพริบช่วงเวลาสามทุ่มหนึ่งนาที
ไปจนถึงหกโมงห้าสิบเก้านาที
สัญญาณไฟเขียวไฟแดงเนี่ยจะเริ่มทำงานตอนเจ็ดโมงเช้า
ต่อเนื่องไปจนถึงสามทุ่ม
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีการประสานไปที่แขวงการทาง
ให้ติดตั้งเป็นระบบไฟเขียวไฟแดงแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย

ก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตัดต้นไม้
ในส่วนที่บทบังทัศนวิสัย
ของการใช้รถใช้ถนนในบริเวณตรงนั้นด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความตำรวจสพอูทอง

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ทั้งตัวคนขับรถพ่วงและคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน

ก็ต้องให้เขารักษาตัวจนกว่าจะพร้อมให้ปากคำ
แล้วก็ต้องไปสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ทางเอกทางโทรทางไหนอะไรยังไง

แต่ที่แน่คือมีเด็กที่เขาเสียชีวิต
แล้วก็บาดเจ็บและบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ

อายุหกขวบจากเหตุการณ์นี้บาดเจ็บสาหัส

น้องนั่งอยู่จุดหน้ารถนะฮะ
นั่งอยู่กับเบาะข้างคนขับนะครับ

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะฮะ
คุณแม่ของเด็กชายสุภวัฒน์เนี่ย

บอกว่าตอนนี้น้องมีอาการเลือดออกในสมองนะฮะ
ให้รอดูอาการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่บอกว่าตอนรู้ข่าวนี้แม่ใจหายเลยนะ
เพราะว่าคงไม่มีใครอยากได้ยินข่าวแบบนี้
ไม่อยากมีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะฉะนั้นอยากฝากบอกคนขับรถทุกคน

มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้

ตอนนี้คู่กรณีหรือใครได้เข้ามา

ว่าจะ เอ่อรถตู้ค่ะของรถตู้
มา มาเยี่ยม ดูอาการ อืมแล้วตอนนี้คุณแม่รู้สึก

เมื่อเช้าเนี้ยฮะ มันใจหาย ไม่อยากให้มีใครเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด ก็ รู้สึก บอกไม่ถูก คืออุบัติเหตุ อยาก

ถึงคนที่ขับรถอะไรอย่างนี้ครับ

ขับรถเนอะมีน้ำใจนิดนึง

ฉันจะถูกฉันจะไปแต่ว่า

คือคนที่อยู่บนรถเป็นเด็ก
วันนี้ทางผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี

จะได้คลายความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล

ในการที่จะดูแลชดเชยช่วยเหลือให้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยอย่างน้องที่เจ็บ
แล้วก็มีอาการเลือดคลั่งในสมองที่รอดูอาการอยู่เนี่ย

จะมีค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือเบื้องต้น

ค่ารักษาส่วนนี้ก็คาดว่าน่าจะเพียงพอ

ตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้มาดูแล
เรื่องของเงินชดเชยอื่นด้วย

จากการตรวจสอบเนี่ยทำให้ทราบว่า
เนื่องจากเมื่อวานนี้มีฝนตกด้วย

ทำให้มีระบบของสัญญาณไฟเนี่ย

มันก็เปลี่ยนเป็นไฟกระพริบสีเหลือง
แล้วก็มีการตั้งเวลาอะไรไว้ด้วย

การขับขี่รถเนี่ยถ้าคนขับไม่ประมาท
อุบัติเหตุก็คงจะไม่เกิดขึ้น
โดยทางคดีเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง
ว่า ตกลงแล้วใครผิดใครถูกอะไรยังไง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร